คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้เจ้าของสุนัขก็แจ้งความ
บอกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะคะเพราะว่าสุนัขตาย
เขาบอกว่าไปมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่าสุนัขไปกินอะไรก็ไม่รู้
กินเสร็จพอเดินกลับมาน้ำลายฟูมปากเลย

หมู่บ้านเฟื่องสุกห้าอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

พอกินเสร็จมันวิ่งกลับบ้านน้ำลายฟูมปากเลยแล้วก็ตายนะคะ
เจ้าของสุนัขก็เนี่ยไปขอดูกล้องวงจรปิดก็เลยได้ภาพนี้มา
แต่นอกจากเจ้าฮีโร่แล้วเนี่ยค่ะ ถัดมาอีกวันหนึ่งสิบเจ็ดพฤศจิกายน
มีสุนัขอีกตัวหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเป็นพันธุ์ไทยนะคะ
ชื่อว่าเจ้านมสด สามปี นี่ตัวนี้นะฮะ สีมันเหมือนนมสด
กินอะไรบางอย่างเหมือนกันกลางถนนนะจุดเดียวกับที่ฮีโร่กินเลยนะคะ
นี่กำลังกินอยู่เนี่ย แล้วก็วนไปที่มุมถนนก็จะมีเหมือนเครื่องเส้นไหว้ ครับ
เดินสายไปสายมากลับบ้านน้ำลายฟูมปากแล้วก็ตาย
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยทั้งสองตัวทั้งเจ้าฮีโร่ทั้งเจ้านมสด
แล้วก็โพสต์ข้อความเกี่ยวกับทั้งสองตัวนี้นะคะ
เจ้าของสุนัขแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพบางบัวทองตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วก็ให้สัตวแพทย์ผ่าพิสูจน์

ก็นำกลับไปฝังเอาไว้ที่หลุมเดิมที่ฝัง
ทีนี้เจ้าของเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

นางสาวกันนิกามากเขียนไปอายุ๔๒
ในเรื่องของการผ่าพิสูจน์เพราะยิ่งทำให้มั่นใจว่า
เจ้าฮีโร่ถูกวางยาแน่ๆในกระเพาะของฮีโร่เจอสารบางอย่างค่ะ เป็นสีเหลืองเป็นสารทำลายลำไส้ สัตวแพทย์บอกว่าเจ้าฮีโร่เลือดออกในช่องท้องในลำไส้ ครับ อืม
มีเลือดออกเป็นจุดแล้วก็น้ำลายฟูมปาก
บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสุนัขของใครอีก
บอกทำใจไม่ได้เลิกเลี้ยงสุนัขแล้ว
แล้วก็รู้สึกผิดต่อเจ้าฮีโร่มาก

เพราะว่าน้องไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย
ก็คือแข็งแรงดีนอนกินอยู่เขาก็อยู่ปกติ
แล้วมาตอนเช้าแป๊บเดียวเขาก็วิ่งเล่นอยู่กับพ่อเขา
ก็ประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง

ก็คือตอนนั้นเรายังไม่ได้ออกไปทำงาน
เราก็จะออกไปปกติของเราแปดโมงแปดโมงกว่า
น้องก็จะออกตามเราคือปกติเขาจะรอ
เขาก็จะกลับมาบ้านก่อนถ้าเขาออกไปแล้ว
แต่ทีนี้มันเหมือนกับว่าพอมันเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหม

พ่อก็เลยเปิดประตูเขาออกไปเขาก็ออกไปเลย
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่กลับมาคือออกไปเลย
สักพักหนึ่งคุณลุงอะเนี่ยคุณลุงเขาก็มาตามได้สักแปดโมงนี่แหละค่ะ
แกก็มาตามว่าฮีโร่เหมือนโดนวางยา
ก็เหมือนมันไปให้ลุงช่วยอะ
คือเขาไปตะกายใช่เขาไปตะกายประตู
ก็ตอกไข่ใส่เขาเหมือนเขาไม่ตอบสนองแล้วอะ
มันหมดแล้วอะเหมือนเฮือกสุดท้าย
ก็อยู่ดีคือจับตรงเขาไม่หายใจแล้วอะ
เขาก็อ่อนลงไปเลยแล้วลิ้นเขาก็ห้อยมา
น้ำลายฟูมปากคือที่เราเรียกร้องคือความเป็นธรรมให้น้อง
เพราะว่าเขาก็เหมือนคนเลยเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวเรา
เพราะเรารักเขามากถ้าเป็นคนในครอบครัวเราก็ต้องวิ่งแบบนี้เหมือนกัน
เราเข้าใจเลยว่าคำว่าตายเหมือนหมาข้างถนน ใช่เราไม่อยากคือคน
ใช้คำว่าตายเหมือนหมาข้างถนนนะเนอะ
แต่ลูกเราไม่ได้ตายเหมือนหมาข้างถนน

เพราะว่าอยากให้มีความเป็นธรรมกับเขาอะค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูทางฝั่งของ

นมสดน่าจะกินอาหารที่ปนเปื้อนสารพิษ

ทำให้ลำไส้กระเพาะอาหารมีเลือดออกเป็นรู

ลำไส้เปื่อยผู้พองเลยอะค่ะ

จะต้องหาตัวคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้

ทำแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปนะคะ
แต่ว่าเจ้าของเจ้านมสดบอกว่ายังดีนะ
ที่บ้านเขายังมีเจ้าแสบ
กับเจ้าหมอกเป็นลูกของเจ้านมสด

ใช่ก็ยังมีเหมือนแก้เหงาไว้ดูต่างหน้า

สำหรับผลพิสูจน์ว่าสารที่เจอเป็นชนิดไหนยังไงเนี่ย
ต้องรอสัตวแพทย์สรุปในวันจันทร์นะคะ อืม
ผมมั่นใจโดนยาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

เพราะไม่มีอะไรที่มันจะไปกินแล้วก็ได้เปื่อยแล้วตายไวขนาดนี้

ผมเห็นมาเรื่อยมาแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร
จนสุดท้ายมาเจอกับนมสด
เพราะว่าผมเข้าไปดูในกล้องปุ๊บเนี่ย
ดูเขาออกไปแปดโมงเนี่ยแล้วเขาไปหยุดกินอยู่จุดเดียวไง
แล้วเขาก็วิ่งกลับเข้ามาแล้วก็ตาย
ผมก็เลยพี่ข้างบ้านเขาก็โทรไปผมไม่อยู่
ก็พยายามจะช่วยเอาใครอะไรอย่างนี้เบื้องต้นเนี่ย

คือนานทีนอกจากว่าเวลาลูกเปิด
คือลืมว่าเขาจะแพบออกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรีบกลับ

ลูกเขายังเล็กอย่างนี้เขาก็ห่วงเขาไปไม่นาน
หมาไปกินตรงนี้ เราก็ต้องดูหาให้เจอคนทำเขาต้องร้อนใจอยู่แล้ว

เป็นหน้าบ้านหรือมุมซอยหรือว่ามุมครับ

ที่เขาไปกินคือเราไม่ได้ไปปักใจกับคนใดคนหนึ่งไง
เพราะมันยังไม่รู้ผลที่แท้จริง
แต่ทำไมเขาถึงโทรมาคะ

คือเหมือนกับว่าหมาไปกินอยู่ตรงซอยเขาอย่างนี้

ผมก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องทางกฎหมายไปก่อน

ภรรยาของดาบตำรวจพิเศษเอี่ยมสะอาด

ที่ตั้งของเส้นไหว้ปากซอย๒๘

คือเหมือนกับเธอก็ถูกมองในแง่ลบไปด้วย

ไม่ได้มีจิตใจจะไปทำร้ายสัตว์ได้ลงคอนะ

แล้วก็ปรับความเข้าใจกับเจ้าของสุนัขไปแล้วด้วย

ไม่เคยคิดที่จะ ฆ่าสัตว์หรืออะไรทั้งสิ้น

เวลาที่เขามีสัมภาษณ์หรือมีในไลน์ในกลุ่มอะไร

เพราะว่าจุดตรงนั้นมีเครื่องเส้นไหว้ของเธออยู่

เหมือนสุนัขทั้งสองตัวก็วิ่งไปจุดนั้นด้วยไง

เธอก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดเพิ่มนะคะครับ

คือก่อนที่เจ้าฮีโร่จะเดินไปตรงของเส้นไหว้อะค่ะ
มีรถเก๋งคันนึง เหมือนกับโยนอะไรให้เจ้าฮีโร่
นี่นะคะ ตอนนี้ทางเจ้าของเจ้าฮีโร่กำลังประสาน
ขอดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ

ว่าไม่แน่ใจว่ารถคันนี้โยนอะไรให้หรือเปล่า
เพราะภาพมันก็ไม่ค่อยชัดนะนะใช่อ่าหรือว่าถ้าท่านคิดว่าเออ
ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยท่านก็ไปชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับ